ที่เราตั้งใจไว้ค่ะ เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ เห็นแบบมีเขาดาวน์ในไอจีแบบนับถอยหลัง

ตื่นเต้นกังวลเรื่องของการดูแลแขก
ก็อย่างอย่างที่บอกเวลาเรามีงานแบบนี้เราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงบางที
จะเป็นคนที่จะโดยนิสัยนะครับจะชอบดูแลคน
คนนี้ไม่มีใครดูแลคนนู้นไม่มีใครดูแล
เวลานอนก็จะนั่งคิดถึงว่าเฮ้ย
เราจะดูแลแขกเรายังไง
แต่ทุกอย่างก็ ก็ราบลื่นดี
พิธีเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรบ้าง โอ้

แล้วก็รดน้ำสัง
แล้วก็เมื่อกี้ได้รับประทานอาหารกัน

ผมคิดว่าโหงานแต่งมันจะต้องเหนื่อย

เหนื่อยในการที่เราก็จะ ว่าจะจัด

ไม่ได้เหนื่อยใจไม่ได้เหนื่อยใจเลยเพราะสนุกมากจริงๆ

ก็ อย่างที่บอกว่า
ได้เจ้าสาวสุดสวยสุดน่ารักนะครับ

ดีใจ ก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้พี่เคลลี่เป็นเจ้าบ่าว

คือสัญญากับทางครอบครัวน้องนายด้วย

ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
นะครับ แล้วก็สัญญาน้องนายว่าจะรักน้องนายคนเดียว
แล้วก็จะดูแลน้องนายตลอดไปก็

บ้านน้องนาย ตั้งแต่วันแรกตอนที่ผม เริ่มคุยกับน้องนายผมก็เดินเข้าไปที่บ้าน
ได้เข้าไปกราบคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ได้รู้จักกับทางครอบครัวและทางครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก
ครอบครัวที่ใหญ่มากญาติพี่น้องเยอะมากแต่ก็เป็นครอบครัวที่อบ
อุ่นแล้วก็ต้อนรับผมอย่างดีนะครับก็ เหมือนเหมือนเป็นครอบผมเหมือนผมได้ครอบครัวมาอีกครอบครัวหนึ่งครับคือปีนี้ผมเสีย
คุณแม่ไปต้นปีแต่เหมือนตอนนี้ผมก็ได้ คุณแม่
ก็ได้ได้มาอยู่ในครอบครัวน้องนายซึ่ง
แต่ตอนแรกเขาก็แซวเอ้ารับไปแล้วห้ามคืนนะเดี๋ยวบอกยังไงก็ไม่คืนครับ พี่เคลลี่มีบอกกล่าวคุณแม่เราไหมครับว่าเออเราเป็นมีข่าวเป็นข่าวดีของเรา จริง ๆ แล้วอะตอนที่คุณแม่
ผมใช่ไหม คุณแม่ผมตอนนี้คุณแม่ผมป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลต้นเปีย ผมกะ
จะขอน้องนายในในในห้องโรงพยาบาลเพราะตอนนั้นที่เห็นญาติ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

ก็บอกว่าน้องนายเป็น คนที่น่ารัก แล้วคุณแม่ก็ดีใจที่จะได้น้องนายเป็น ลูกสะใภ้แล้วก็ ดีบอกเอ้ยน้องนายเขาเอาจริงเหรอเขาเขา เขาก็ดีใจอะที่เราได้แต่งสักทีอะนะเขาก็ เออผมก็ดีใจนะครับคุณแม่ผมก็รัก

พี่น้องเพื่อนที่ผู้ใหญ่บางท่านที่เราอาจจะยังไม่ได้เชิญในงานนี้
ที่อาจจะไม่สะดวกที่มาในงานนี้ด้วย
เฉพาะในวงการ เพราะว่างานนี้ตอนแรกเรากะจะจัดเป็นงานมั่น
เป็นงานในครอบครัว แต่เห็นว่าเราจัดแล้วก็เลยมีพิธีไทยไปด้วย
ก็เดี๋ยวเราจะจัดงานเลี้ยงอีกครั้งนะ
งานนั้นแหละครับจะเต็มที่เลยก็จะเชิญ ทุกคนนะครับเชิญสื่อด้วยนะครับ
ก็จะเต็มที่เรา เรากะว่าจะเป็นต้นปีนะครับที่ที่ที่มองไว้
แต่ว่าเรื่องของวันที่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเพราะต้นปีก็แต่งกันหลายคนนะครับ
ยังเอาฉลองปุ๊บมีน้องก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องนายพร้อมอะครับ
แต่เขาก็อยากมีเห็นก็คุยกันว่า หวังว่าปีหน้านะครับ
ผู้หญิงผู้ชายได้หมด ได้หมดค่ะ
อยากได้แฝดชายหญิง เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร

เลยค่ะ แต่ก็ต้องถามพี่เคลลี่ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นวิธีทางธรรมชาติหรือว่า เป็นธรรมชาติก่อนหรือว่าปรึกษาคุณหมอเลยไหม

พี่เคลลี่กดดันไหมคะเจอกันอยากได้ชายหญิง ไม่ครับไม่ก็
คือจริงอย่างที่ผมบอกว่าครอบครัวน้องนาย

ก็มีคนช่วย เลี้ยง คนช่วยกัน เลี้ยง
เลี้ยงเยอะเลยครับ ที่บ้านชอบเด็กค่ะชอบเลี้ยงเด็กด้วย ช่วงนี้ใครอย่างเรื่องเรือนหอนะครับเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
เรือนหอก็จริง ๆ สร้างก็จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแหละแต่ก็ เหลือแต่ตกแต่งบ้าง
อยู่ก็อยู่ติดกับติดกับรั้วบ้านของทางครอบครัวน้องนายเลยครับ
ก็เลยได้อยู่อยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวใหญ่เลยครับ
ฮันนีมูนจริงๆเนี่ย งานแน่นอยู่แน่นมาก
น้องนายตอนนี้งานแน่นมากแน่นกว่าผมอีกอะ
ก็เลยยังไม่ได้ plan เรื่องฮันนี มูนนะค รับ ไม่ได้ plan
แต่ถ้ามีโอกาสก็ยังไม่ได้คุยเลย
ใช่ค่ะ คงน่าจะเป็นหลังงานฉลอง อาจจะ
งานฉลองครับ แล้วน้องนายล่ะครับกับบทบาทหลังจากนี้หมายถึงบทบาทในวงการบันเทิง ไปไหม เปลี่ยน เปลี่ยนบทไหมคะจากบทอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงาน ไม่เปลี่ยนค่ะเหมือนเดิมค่ะ ยังทำงานเหมือนเดิมค่ะแต่ก็ต้องดูแลพี่เคลลี่ด้วย ดูแลมากขึ้นเนาะ ดูแลอยู่แล้วดูแลดีอยู่แล้ว โอ้วันนี้ขอบพระคุณ

นะครับช้านะครับ
น้องนายได้กันนะลูก หนึ่งสอง